ถึงว่าจะส่งผ่าแต่แต่ไม่ได้ผ่าโรงพยาบาลเดียวกัน
ใช่ค่ะไม่ได้ผ่านโรงพยาบาลเดียวกัน

แต่เขาออกเขากลับมาแจ้งว่า

ใช่ค่ะกักจากโรงพยาบาลแห่ง

กับโรงพยาบาลแห่งนี้ที่ทำคลอดหนู
หมอที่ใส่ชุดกราวเข้ามาที่
ข้างเตียงของของคุณแม่เนี่ย
วีดีโอคอลกับหมอของโรงพยาบาลนู้น

ตอนตอนนี้คุณน้อยรู้เรื่องหมดเลย

ก็คือหนูไม่ได้สนใจหนูก็เบ่งเขาก็พยายาม
ช่วยแบบกดท้องข ย่มท้องแล้วก็ครับ

แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็คือถือกล้องแล้วก็วีดีโอคอล
ครับ หลังจากนั้นก็คือดูดเด็กออกมาก็คือขยมขยมอย่างเดียวเลย
ตอนที่เขาวีดีโอคอลกันได้ยินเสียงหรือเขาบอกเขาสั่งหรือเขาแนะนำอะไรกัน
หลังจากนั้นคือไม่ได้ยินแล้วค่ะได้ยินแค่ว่าเบ้ง
เร็วจะออกแล้วอีกนิดเดียวก็คือหูดับ

คือระหว่างที่คลอดธรรมชาติเนี่ยเขาไม่ได้ให้ยาสลบ

เพราะฉะนั้นคุณน้อยเนี่ยคุณแม่เด็กเนี่ยก็จะรู้เรื่องตลอด
นอกจากความเจ็บปวดในการเบ่งของตัวเองแล้วเนี่ยจะ
จะรู้ความเคลื่อนไหวตลอดว่าใครอยู่ตรงไหนทำอะไรยังไง
รู้ว่าเขาวีดีโอคอลหากันแล้วเขาบอกให้ใช้เครื่องดูด

แต่ในในนั้นที่เขาอธิบายกันคือหนูไม่ได้ยินแล้ว
ไม่ได้ยินแล้ว สุดท้ายปลายทางรู้แค่ว่าเขาใช้เครื่องดูดในการ ค่ะไม่ได้ยินแล้ว
ดูดลูกเราออกมา ใช่หลังจากนั้นเด็กออกมาก็มาวางหน้าอก
เขาก็เช็ดปกติแล้วก็ตีลูกซึ่งหนูไม่ได้ยินเสียงลูกร้อง
หนูเห็นลูกหนูแล้วแต่คือไม่ได้ยินเสียงลูกร้อง
หลังจากนั้นเขาเอาไปชั่งน้ำหนักอะไรเสร็จแล้วเขาก็
เหมือนตีเด็กให้ตื่นแล้วพยาบาลก็พูดมาว่า

พอพยาบาลนำน้องออกมาได้แล้วเนี่ย
เอามาวางที่อกเราที่อกแม่ก่อนค่ะ
แต่ไม่ได้ยินเสียงลูกร้องอะไรเลย ไม่เลยค่ะ

เหมือนเด็กหลับเลยค่ะ ใช่ค่ะ เหมือนเด็กหลับ
ตอนนั้นเราเราได้จับไหมมือไม้ไม่ไม่ค่ะ
รู้แค่ว่าอยู่ที่อกเรา นานไหม ใช่ค่ะ

เขาก็รีบเอาไปอ่าไปเช็ดตัวไปชั่งน้ำหนัก
แป๊บเดียวนี่คือไม่ถึงนาที ไม่ถึงค่ะ
นิดเดียว ใช่ค่ะ นิดเดียว แล้วเขาบอกอะไรเราตอนนั้น
ออกแล้วค่ะแค่นั้น ค่ะแล้วหลังจากนั้นก็เอาไป อ่า ออกแล้วค่ะ
เขาไม่บอกเลยตอนว่าได้ลูกชายนะคะลูกไม่บอกเลย
ไม่บอกอะไรเลยค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ ออกแล้วค่ะ แล้วก็ยกไปเลย
แต่เรายังได้ยินเสียงอยู่ได้ยินเสียงได้ยินเสียงพยาบาลอยู่
จากนั้นเราก็มอง แล้วก็ตีตัวเด็กเขาก็บอกว่าเด็กไม่ตื่นอืม
ก็คือเสร็จปุ๊บเขาก็ใส่สายน้ำเกลือเด็กแล้วก็ช่วยกัน
หลังจากนั้นเขาก็มาฉีดยาหนูพยาบาลแล้วก็บอกว่า มีเด็กมีปัญหาอะไร
เด็กเป็นอะไรขึ้นมาโทษแต่พยาบาลโทษแต่หมอ
เพราะแม่ไม่เบ่งเป็นแบบนี้ซึ่งเขาบอกมองไว้เนี่ยมองลูกไว้
หลังจากนั้นหนูก็มองลูกตลอดหมอก็มาทำแผลหนู คือตอนที่พาน้องไป
แล้วก็ไปตบน้องเพื่อจะกระตุ้นน้อง ไม่มีเสียงไม่อะไร ให้ตื่นค่ะ
เขาอีกทางหนึ่งเขาก็มาหาเรา มาฉีดยงฉีดยาอะไรให้ ใช่ค่ะ
เพื่อจะพาไปห้องพักฟื้น แต่ระหว่างนั้นมีคนคุยกับเรา ใช่ค่ะ
บอกว่า บอก พูดกับเรา อ่าบอกว่าลูกเป็นอะไรขึ้นมา
ก็โทษแต่หมอโทษแต่พยาบาล ใช่ค่ะ เนี่ยเวลาเด็กเป็นอะไรขึ้นมา
ก็โทษแต่หมอโทษพยาบาล เพราะ แม่ไม่เบ่ง ใช่ค่ะ แม่ไม่เบ่ง
ใช่แม่ไม่เบ่งเลย แต่คุณน้อยบอกว่า เบ่งจนจะหมด
นี่เบ่งมาตั้งแต่เบ่งแบบเที่ยงไม่ไหวเลยค่ะเบ่งจน
เอาจริงถ้าพูดก็คือปากมดลูกก็คือบวมผิดปกติคือบวมมาก
บวมยิ่งกว่าคนคลอดธรรมดาที่คลอดเองได้ นั่นคือเสียงที่เราได้ยินจากเจ้าหน้าที่
ก่อนที่จะพาเราไปห้องพักฟื้น ใช่ค่ะ หลังจากนั้นก็พาหนูไปห้องพัก
พื้นแล้วก็หนูก็ไม่รู้อะไรเลยแล้วหมอก็เดินมาหาหนูช่วง อ่า
พยาบาลค่ะไม่ใช่หมอเดินเดินเดินเดินเข้ามาหาหนูที่เตียง
แล้วก็มาพร้อมพ่อบอกว่า อ่าแม่ต้องทำใจนะลูกเราไม่ดีตั้งแต่
แรกลูกเราอะคือแบบเป็นหนักอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งแฟนก็เดินมา
แล้วก็บอกเนี่ยไม่เบ่งเนี่ยแบบคือว่าหนูอย่างเงี้ยคือแฟนอะ
เดินมาว่าหนูแบบว่า ทำไมไม่เบ่งอะทำไมไม่เบ่งเนี่ย เหรอ
ลูกสำลักน้ำค่ำเลยเห็นไหมลูกอะไร เรามีพื้นที่ให้ทุกคน
ได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิ
ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไปทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง